แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นที่เกาะคิวชูทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ
เหตุการณ์นี้ก็ทำให้นักศึกษาไทยได้รับผลกระทบนะครับ
มีห้าคนครับไปพักที่โรงยิมของมหาวิทยาลัยคุมามุโตะนะครับ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นคุณโบหรือว่าคุณปิยพร วทานิยกุลนะครับ
ตอนนี้ก็ประสานขอความช่วยเหลือผ่านทางเพื่อนที่อยู่ในประเทศไทยครับ
ส่วนสถานทูตไทยญี่ปุ่นเองก็มีการประสานขอความช่วยเหลืออย่างเต็มที่
ตอนนี้ความเป็นอยู่ของคุณโบรวมทั้งคนไทยคนอื่นจะเป็นอย่างไร
เราไปสอบถามกันครับคุณโบอยู่ในสายโทรศัพท์กับเรานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ครับคุณโบครับตอนนี้ความเป็นอยู่ของคุณโบที่โรงยิมของมหาวิทยาลัยคุมาโมโตะ
รวมทั้งคนอื่นอื่นตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ คือตอนนี้สถานการณ์ข้างนอกค่อนข้างนิ่งอะค่ะ
แต่ว่าคือไม่มีน้ำแล้วก็ไม่มีอาหารแล้วอะค่ะ ก็ รอทาง รัฐบาลไทยเข้ามารับอยู่อะค่ะอ๋อ แล้วทางอืม
ครับครับตอนนี้ทางการญี่ปุ่นได้เข้ามาช่วยเหลือคนที่พักพิงในศูนย์ตรงนี้อย่างไรบ้างนะฮะ
เอ่อตอนนี้ยังไม่มีอะไรไม่มีใครเข้ามาช่วยเลยค่ะเพราะว่ามีแต่นักศึกษาของมหาลัยที่ยังดูแลอย่างต่อเนื่องอะค่ะ ค่ะ
คุณโบคะจากเมื่อคืนที่เราได้โทรศัพท์แล้วก็สัมภาษณ์ผ่านทางรายการครบข่าวดึกเนี่ยนะคะ
คุณโบได้บอกว่าเรื่องของอาหารจะเพียงพอจนถึงเที่ยงของวันนี้
แสดงว่าล่าสุดนี่คืออาหารไม่เพียงพอแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เพียงพอแล้วค่ะเขาได้ประกาศมาแล้วค่ะว่าไม่มีน้ำแล้วค่ะตอนนี้
ค่ะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าตอนนี้ผู้ที่อยู่ในที่พักในศูนย์พักพิงเนี่ยมีประมาณกี่คนคะ
อยู่ในศูนย์พักพิงตอนนี้มีจำนวนลดน้อยลงค่ะก็น่าจะเหลืออยู่สักประมาณสี่ร้อยคนนะคะ
แสดงว่ามีคนออกไปพักพิงที่อื่นหรือว่าออกไปนอกศูนย์นี้แล้วบางส่วนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีบางประเทศมารับคนของเขากลับไปด้วยค่ะ
ทางสถานทูตไทยของที่ประจำอยู่ที่ญี่ปุ่นเองมีการประสานมายังไงบ้างไหมครับคุณโบครับ
มีการประสานมาบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ยังเงียบอยู่ค่ะ
เขากำลังหาเส้นทางการเดินทางเพื่อที่จะเข้ามารับอยู่ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าจากเมื่อวานนี้ที่มีแฟนเพจของสถานทูตไทยในญี่ปุ่นเนี่ยนะ
บอกว่าจะไปรับคนที่ศูนย์พักพิงในคุมาโมโตะเนี่ยต้องรอยืนยันเรื่องของสภาพถนนในช่วงสายของวันนี้ก่อนใช่ไหมคะ

แต่ว่าณตอนนี้คือยังไม่มีการยืนยันจากเจ้าหน้าที่

เรื่องต้นบรรยายงานบอกว่าตอนนี้ทางญี่ปุ่นเองประสบปัญหาเรื่องของฝนตกหนัก
ตอนนี้สภาพความเป็นอยู่รวมทั้งความมั่นคงแข็งแรงของโรงยิมเป็นยังไงบ้างคุณโบครับ
ความมั่นคงแข็งแรงของโรงยิมยังแข็งแรงอยู่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คือมีประกาศแบบบอกว่าจะไม่จะไม่ปลอดภัยแล้วก็คือให้อพยพออกไปข้างนอกให้ได้อะค่ะ

ถ้าแบบนั้นแล้วเราจะอบพยพไปอยู่ที่ไหนครับมีการแจ้งไหมฮะ
คือเบื้องต้นทางรัฐบาลไทยจะรับเราไปฟูโกกะก่อนนะคะ

ครับอยู่ไกลจากจุดนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
ถ้านั่งรถบัตรจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงสี่สิบนาทีค่ะ
แต่ว่าเรื่องของสภาพการจราจรถนนเนี่ยต้องรอ confirm ว่าไปได้หรือไม่ถูกต้องไหมฮะ

รวมถึง เรื่องของสภาพอากาศด้วยนะคะคุณโบตอนนี้สภาพอากาศเป็นยังไงบ้างคะ ค่ะ
ตอนนี้มีลมอะค่ะก็อากาศหนาวอยู่เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าข้างนอกก็มีแดดแต่ก็มีลมแรงค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ฝนไม่ตกแล้วใช่ไหมคะ

ครับคุณโบครับตอนนี้สิ่งที่คุณโบรวมทั้งทุกคนในศูนย์พักพิงต้องการมากที่สุดคืออะไรฮะ
ฝากบอกผ่านทางไทยรัฐทีวีได้เลยครับ
คืออยากจะออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดอะค่ะ
เพราะว่าก็มีประกาศมาว่าเดี๋ยววันนี้ก็จะมีฝนตกหนักมากอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกค่ะ
ทางการญี่ปุ่นได้ให้คำมั่นสัญญาหรือว่าให้ความช่วยเหลือในเรื่องอะไรอย่างไรบ้างคะ
คือตอนนี้ไม่ได้ทราบข่าวตรงนี้จากเพื่อนญี่ปุ่นนะคะ
ก็เลยยังไม่ทราบอะไรอะค่ะ
คุณโบได้ติดต่อทางครอบครัวที่เมืองไทยคุณพ่อคุณแม่บ้างหรือยังครับ
ท่านท่านได้ติดต่อกลับไปบ้างหรือยังฮะ
ติดต่อกลับไปแล้วค่ะบอกแล้วค่ะว่ายังปลอดภัยอยู่
คือเดี๋ยวรอรัฐบาลไทยเข้ามาช่วยค่ะ
ค่ะ คุณโบคะพูดถึงเพื่อนนักศึกษาที่เป็นเพื่อนนักศึกษาคนไทยที่อยู่ด้วยกัน
ตอนนี้คือทั้งหมดห้าคนสุขภาพกายสุขภาพใจเป็นยังไงบ้างคะ ห้าคน
ตอนนี้มีป่วยหนึ่งคนค่ะส่วนอีกสามคนก็สภาพจิตใจไม่ค่อยดีอะค่ะ
แต่ว่าร่างกายก็ไม่ได้รับการบาดเจ็บอะไรทั้งสิ้นค่ะ
คนไทยทั้งห้าคนที่อยู่นั้นให้กำลังใจกันยังไงบ้างครับคุณโบฮะ
ก็อยู่รวมกลุ่มกันแล้วก็ คอยช่วยเหลือกันนะคะ ค่ะ
สำหรับการติดต่อสื่อสารหลักตอนนี้คือทางโทรศัพท์ยังคงใช้ได้ใช่ไหมคะ

ไฟฟ้าน้ำมีเพียงพอไหมคะ
น้ำเริ่มจะไม่เพียงพอแล้วค่ะส่วนไฟฟ้าตอนนี้คือก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะ ครับครับ
ขอถามย้ำนะฮะตอนนี้ทางคุณโบเองกำลังจะถูกทางการญี่ปุ่นให้ไปพักพิงที่ฟูกุโอกะถูกต้องไหมฮะ

บาลไทยค่ะจะมารับไปฟูโกกะ
ค่ะ อ๋อซึ่งต้องรอ confirm ว่าจะมาช่วงไหนคือยังไม่ทราบถูกต้องไหมครับ
ยังมีอยู่บ้างค่ะเล็กน้อยค่ะเล็กน้อยแต่คือไม่สั่นไหวแรงเหมือนที่เกิดขึ้น

เตอร์ช็อกที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นถี่ขนาดไหนคะ?
เกิดขึ้นถี่ประมาณถ้าถ้าเป็นเมื่อคืนนะคะจะประมาณ
ทุกทุกครึ่งชั่วโมงอะค่ะแต่เช้านี้เหมือนจะเกิดสักสองสามครั้งค่ะค่ะ
ครับครับแต่ละครั้งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เรารับรู้สิ่งที่เราสัมผัสแล้วก็รู้สึกได้คืออะไรบ้างคะ
ความสั่นสะเทือนเหมือนพื้นเลื่อนนะคะ ค่ะ
คุณโบเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนไหมคะ?
ไม่เคยเจอเลยค่ะครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ ครับครับ
ตอนนี้คือต้องรอทางการไทยนำตัวคุณโบรวมทั้งเพื่อนออกไปอยู่ในจุดอื่น

ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าในเรื่องนี้ยังไงเดี๋ยวจะมีการประสานไปที่คุณโบอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ขอบคุณครับขอให้คุณโบและเพื่อนทุกคนปลอดภัยนะครับ

สวัสดีครับ คุณโบหรือว่าคุณปิยาพร วัฒานิยกุลนะครับเป็นนักศึกษาไทยที่อยู่ใน จังหวัดคุมาโมโตะ

ใช่เพราะว่าเราได้พูดคุยกับคุณโบตั้งแต่เมื่อคืนนี้ในครบข่าวดึกแล้วเนี่ยนะคะ
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือจำนวนคนที่อยู่ในศูนย์อพยพจากเมื่อคืนบอกว่า หกร้อย คน
ซึ่งตอนนี้ที่คุยล่าสุดก็เหลือประมาณสัก สี่ร้อย คน
ส่วนอีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของอาหารค่ะ
จากที่เมื่อคืนบอกว่าน่าจะเพียงพอจนถึงเที่ยงวันนี้
แต่ว่าล่าสุดคุณโบบอกว่าปริมาณอาหารเริ่มจะไม่เพียงพอ
โดยเฉพาะน้ำดื่มก็เริ่มขาดแคลนนะคะ
แล้วก็หลังจากที่เกิดเหตุการณ์อย่างตลอดทั้งคืนมา
แรงสั่นสะเทือนก็สามารถรับรู้ถึงความรู้สึกสั่นไหวได้นะคะ

เรื่องของที่สถานทูตไทยในญี่ปุ่น
จะให้ความช่วยเหลือคนไทยกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ
โดยการจะมีการนำรถบัสเข้าไปรับ
แต่ว่าก็ต้องรอเช็คเรื่องสภาพถนนเรื่องสภาพเส้นทาง
เพราะว่าหลังจากนี้จะมีการลำเลียงไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
ก็คือที่ฟุกุโอกะก่อนนะคะ ครับ